เป็นบริการใหม่จากรายเดอร์
คุณคิดว่ารายเดอร์เราให้เขาทำอะไรเราได้บ้าง
สั่งอาหารส่งเอกสาร มารับเราไปส่ง ค่ะ อา
เป็นสายลับจับบ้านเล็กก็ได้นะ

ยิ้มอะไร นะฮะ คือสั่งอาหาร จะได้รู้ไว้เออ
แล้วผู้หญิงบ้านใหญ่บอกไปส่งตามที่ปักหมุดซิ
แต่พอจะไปถึงปั๊บบอกน้องของเอาไว้กินเองเลยนะแต่น้องถ่ายรูปหน้าบ้านมาให้หน่อย
ว่ามีรถจอดอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมทำไมทำหน้าแบบว่าเออแบบ พอใจอะไรอย่างงี้ นะฮะ เอออา
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ นายจินไรเดอร์อยู่แถวไซน้อยนนทบุรี
โพสต์แชร์ประสบการณ์ตรงลงในเพจกูขับไลน์แมนขออภัยนะผมอ่านตามชื่อเพจเขานะครับ
เตือนภัยพวกเจ้าชู้ให้ระวังเพราะเขาเคยถูกลูกค้าเป็นผู้หญิงสั่งอาหารช่วงตีหนึ่งวันที่แปดกันยายนที่ผ่านมา
หลังจากกดรับออเดอร์ตามปกติแล้วไปรับอาหารเพื่อจะไปส่งที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งย่านอำเภอบางใหญ่
ตามที่ลูกค้าปักหมุดเอาไว้แต่ปรากฏว่าลูกค้าโทรมาแล้วบอกอย่างที่ผมบอก อาหารเอาไปทานได้เลยนะคะ นะครับ อืม อืม
แค่ดูรถให้หนูอย่างเดียวก็พอนั่นนะครับ นี่ครับรายเดอร์ทำยังไงอะก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปตามบ้านเลขที่นั้นที่ปักหมุดเอาไว้
นะฮะแล้วช่วยดูว่ามีรถมีป้ายทะเบียนนี้จอดอยู่หน้าบ้านหรือเปล่า แล้ว ถ่ายรูปส่งมาให้ด้วย นี่ครับ อาแล้วมี ไหม? อา
คือพี่จินเขาก็บอกไม่รู้หรอกว่าเป็นบ้านเมียน้อยหรือเปล่าแต่ลูกค้าสั่งก็ต้องทำ
ชอบใจใหญ่คุณวรพรแต่ลูกค้ากดสั่งอาหารถูกต้องตามระบบ
คือถ้าจะยกเลิกออเดอร์มันยุ่งยากก็เลยต้องทำให้จบตามระบบ
พี่เขาว่าแต่ดันไปเจอคุณผู้ชมคุณวราพร
ไปเจอรถจอดอยู่จริง จอดอยู่จริงๆที่บ้านหลังนั้น จอดอยู่จริงๆ
บ้านต้อง สงสัยมีหลักฐานเลย นะครับก็เลยต้องมีหลักฐานดิ
เพราะพี่ก็ต้องถ่ายรูปส่งให้ดูไง

ว่าคือเขาสั่งมาเป็นออเดอร์ในแอป
ไกลไหมไม่ไม่ไกลครับแต่ว่าแต่ว่าขั้นตอนการยกเลิกถ้ามัน
เพราะมีรายเดอร์คนอื่นเข้ามาแชร์ประสบการณ์บอก เคยต้องทำแบบนี้เหมือนกัน

ดิฉันชอบความคิดสร้างสรรค์ของลูกค้าจริงๆ
แต่ราย เดอร์เขาก็บริการจนได้เนอะ ครับ
ดู ชอบใจนะ เออ ครับ แปลก ดีฮะ เออก็นึกไม่ถึงนึกไม่ ถึงว่า มีแบบ นี้จริงๆนะคะ